ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของขโมยตัดสายไฟแต่เป็นตัดสายไฟอยู่ในท่อ ท่อที่มันเป็นท่อระบายน้ำท่อ คอนกรีตเนี่ยนะคะมันลึกลงไปประมาณสักสี่เมตรคนร้ายมาขโมยตัดสายไฟไม่ได้มาคนเดียวนะแล้วตอนที่มาขโมยตัดสายไฟปรากฏเจอไฟช็อต ร่วงลงไปข้างล่างใช่ไหมเพื่อนที่มาด้วยให้รปภมาช่วยหน่อยแต่จังหวะที่รปภยื่นไม้ยาวครับอะฮะ ครับครับ ๆลงไปในท่อนี้ค่ะมันตุ้มตุ้มเสร็จแล้วทำไงอะเสียชีวิตเลยสิคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งค่ะซึ่งตำรวจสภ.สามโคกที่ปทุมธานีได้รับ
แจ้งนะว่ามีคนตายอยู่ในท่อระบายน้ำริมถนนเลียบทางด่วนอุดรรัถยาทางด่วนบางปะอินปากเกร็ดนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่ตำบลเชียงรากใหญ่ในท่อระบายน้ำที่ชะโงกหน้าดูกันอยู่เนี่ยนะมันเป็นท่อคอนกรีตแล้วไม่ได้มีฝาปิดข้างใต้เนี่ยข้างในนั้นตรงก้นบ่อเนี่ยมันก็มีน้ำขังอยู่มีสายไฟฟ้าแรงสูงเดินอยู่ข้างในท่อนี้นี่เห็นไหมคะ ลึกลงไปจากปากบ่อสี่เมตรนะ ข้างในน่ะมีคนเสียชีวิต

ส่วนสีน้ำตาลสวมรองเท้าแตะนะคะแล้วก็ที่แขนข้างขวาของศพเนี่ยมีรอยสักแบบลงสีรูปไอ้มดแดงค่ะแขนทั้งสองข้างรวมถึงศีรษะแผ่นหลังเนี่ยก็มีรอยไฟช็อตแบบไหม้เกรียมแล้วนี่ค่ะคือรอยสักของผู้ตายนะคะรปภที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยชื่อว่านายสำเริงเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนนั้นน่ะผมก็เข้าเวรอยู่แล้วก็มีผู้ชายคนนึงนะเขายืนอยู่บนท่อก็ร้องตะโกน
ราะว่าอะไรเพื่อนเขาเนี่ยตกลงไปอยู่ข้างล่างผมวิ่งลงมาดูเนี่ยมองลงไปนะก็เห็นคนจมน้ำอยู่ผมก็พยายามยื่นไม้ยาวไปให้คนที่อยู่ก้นบ่อได้จับแล้วจู่ๆมันมีเสียงไฟช็อตขึ้นมาสามทีดังๆเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยชายที่อยู่ข้างบนนะเพื่อนเขาอะค่ะวิ่งหนีไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วหนีไปเลยทีนี้ตัวรปภเครับ องก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้ตำรวจมานะแล้วทีนี้มารู้ว่าว่าคนที่เสียชีวิต
อยู่ข้างล่างนั่นน่ะเขามาขโมยสายไฟมาตัดสายไฟแล้วก็พลาดท่าโดนไฟช็อตค่ะ ทีนี้ด้วยความที่ไม่ได้มีเอกสารติดตัวผู้ตายมาก็เลยยังไม่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยชื่ออะไร แต่ตำรวจก็ส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก่อนนะคะ รอติดต่อญาติเพื่อนำเอกสารมารับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ ครับ